รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

มันปวดถึงกระดูกเราต้องเอาผ้ามาพันแล้วเรานอน

ต้องผ่าตัดตัดไอ้กระดูกทิมพัว
หมอเขาบอกผ่าปุ๊บผมก็ออกเลย
ถ้าผมพาถ้าผมพาผมก็ไม่ได้
ดูแลแม่ผมไงสามเดือน ต้องพักกี่วัน คือเดี๋ยวร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลยสนับสนุนโดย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
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ
เปิดมาทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองจะเจอเราสองคนนะครับ
ผมปานุ่มสันติสุขพรมศิริและสาวเป๊กกี้ศรีธัญญานะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นรายการที่เราทั้งสองคนรวมทั้งทีมงานแล้วก็ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
เราภูมิใจที่จะทำรายการนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นเพื่อน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับบรรดาเหล่าลากย่านะครับประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน
พวกเราทั้งหมดนี้ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านถ้าท่านร้องเพลงได้ครบสิบเพลง
รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทครับ
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับนักสู้ชีวิตที่เรียกได้ว่ามีความใส่ซื่อ
และมีจิตใจที่อ่อนโยนมากมีความกระตันอยู่ต่อคุณแม่
มีความเอื้อเฟื้อต่ออดีตแม่ยายแล้วก็ยังดูแลลูกอีกสองคนด้วยนะคะ
ผมชื่อพงศักดิ์นามสกุลปรุเขต

อายุ ห้าสิบ ปี มีอาชีพขายโรตีสายไหมครับ สาเหตุที่ผมต้องมาขายโรตี
เพราะผมทำงานหนักไม่ได้เลยเพราะผมปวดหัวเข่าเป็นโรคเกาต์
ปวดจนถึงกระดูกรักษาไม่หายฉีดยาทำอะไรก็ไม่หาย
ไปบีบก็ไม่หายหมอบอกว่าต้องผ่าแต่คุณต้องพักฟื้นประมาณสามเดือน
ผมตกใจมากแล้วใครจะเลี้ยงดูแม่ถ้าผมอยู่โรงพยาบาล
ผมเลยบอกว่าโอ๊ยผมไม่เอายอมเจ็บตอนนั้นประมาณสามสิบปีแล้ว
เนี่ยหมอว่าเป็นโรคเก้าแล้วมันเดินไม่ได้
เมื่อก่อนมันยังเดินได้มั้ง เวลาผมพาแม่ไปหา
หมอก็อุ้มแม่ช้อนแม่ขึ้นไปที่รถมอเตอร์ไซค์
ผมอยากจะหารถซาเล้งสักคันหนึ่ง
คือเอาเอาหมอนหรือที่นอน มาลองเขา

จะดูแบบเขาไม่เจ็บปวดครับ

คุณช้างนะครับพ่อค้าโรตีสายไหม
หัวใจสู้เพื่อดูแลแม่ครับ

พี่ช้างคะนี่คือครั้งที่สามแล้วที่เราพบกันนั่น

วันนี้ก็เช่นเคยค่ะมากับครอบครัว
มากับคุณแม่ที่พี่ช้างดูแล
แล้วก็รักแล้วก็เทิดทูลเหลือเกินนะคะ

เราก็คุยสารทุกข์สุขดิบ

ทีนี้เราอยากคุยเรื่องราวเกี่ยวกับของพี่ช้างบ้าง

คือลุงให้เอากรงนกเขาเอาขึ้นไปดักคู่ไปแฝน
แล้วให้นกตัวเมียหรือตัวผู้เข้ามาติดไง

แล้วกระดูกโผล่อย่างนั้นได้ยังไงคะ

ขึ้นเงี้ยแล้วเราหลุดลงหลุดขึ้นแบบนี้ทุกวัน
แล้วอยู่มันก็ดังกึ๊ก

แล้วก็ไปหาซื้อยากินมันก็หายนะ

แต่นี่พอหน้าหนาวมันจะปวดมาก
เลยเราก็บีบบีบหัวเข่า
บีบบางทีบางครั้งเรานอนเราต้องมันปวดถึงกระดูกอะ
เราต้องเอาผ้ามาพันแล้วเรานอน
แต่มันหายปวดไง มันเป็น ค่ะ

เราก็ไปหายากินทั่วไปไป ไปลุยไฟก่อนแล้ว
หลังจากนั้นหายปวดหัวเข่าเลย

ไปหาหมอ หมอใหญ่เลย หมอใหญ่นี่ที่ไหน

ต้องผ่าตัดตัดไอ้กระดูกทิมพัวออก
แล้วคุณจะนอนพักฟื้นประมาณสามเดือน

มันโผล่อย่างนี้เลยเหรอ โทษนะฮะ โอ้นี่กระดูก
คือแล้วตรงนี้มันเป็นกระดูกจากส่วนไหนมันถึงโผล่มาหมอเขาบอกไหมครับ
เขาว่ามันเป็นสบายอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยผมก็ เป็นตรงนี้มันต้องเป็นสะบ้า
กระดูกสะบ้า มันผิดรูปออกมาได้อย่างนี้ได้ไง มันโผล่
มา เออของเราไม่มีนะ ดูโอมันโผล่เพราะเราเราขึ้นประจำ
แล้วพอหมอแผนปัจจุบันบอกอย่างนี้พี่ช้างทำอะไรตามที่หมอแผนปัจจุบันบอกบ้าง
หมอเขาบอกผ่าปุ๊บผมก็ออกเลย
ออกมาเตรียมข้าวของเพื่อไปนอนโรงพยาบาลไปเพื่อไปผ่า
ไม่ออกจากจากโรงพยาบาล คือไม่ไปแล้ว อ้าว

ก็ผมห่วงแม่ผมไง ถ้าผมพาถ้าผมพาผมก็ไม่ได้ดูแลแม่ผม

เดี๋ยวก่อนนะตอนที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกให้ผ่านเนี่ย

สามสี่ปีแล้ว สามสี่ปีที่แล้ว
และณตอนนี้พี่กินยาอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้กินบอระเพ็ดกับน้ำผึ้ง

เหงือกปลาหมอแล้วก็

เราไปเอาสูตรอะไรพวกนี้มาจากไหน

แล้วยาแก้ปวดอะเวลาปวดทานอะไรพารา

พอปวดปุ๊บพอกินปุ๊บมันบรรเทาเลย

อันนี้เป็นแพทย์ทางเลือกที่เรียกได้ว่าสมุนไพร
อันนี้ก็อิงได้แต่ว่าควรศึกษาให้ดีก่อน

ถ้าเราไม่ผ่าตัดอนาคตขาเราจะเป็นยังไง

เอาแล้วอย่างนี้ทำไมไม่กลัวรีบไปผ่าซะเนี่ย
แต่นี่เรามียาแล้วไงเพราะเราเชื่อมั่น

คือยาเนี่ยมันแค่รักษาอาการปวดมันไม่ได้รักษาให้หายไง
ถ้าอยากจะหายเนี่ยต้องไปผ่าตัด
ถามคุณแม่ดีกว่าคุณแม่
มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องพวกนี้บ้างคะเนี่ยที่ฟังไปแล้วเนี่ย
แม่ก็รู้ใช่ไหมว่าเขาไปเจออะไรมามั่ง
เขาก็กินยา

บรเพชรอะไรเนี่ยแล้วก็ไอ้

เอามาเออเนี่ยที่เขาบอกนะแล้วก็หายไปพัก
ในตอนนี้มันมันไม่มาเป็นอีก
บางทีเราหยุดกินไงพอหายปุ๊บเราหยุดกินเลยนะ

แต่นี่พอดูปุ๊บมันจะเป็นอีกเราก็กินอีก
แต่กินแล้วดีขึ้น ดีขึ้น
แต่จริงแล้วตามหลักเนี่ยมันจะต้องไปหาหมอ
เพราะว่าหมอเนี่ยเขามีการรับรองเขามีวิธีเขามีเหตุเขามีผล

อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวของคนช้างเนี่ยทั้งตัวเองทั้งคุณแม่
ก็สุขภาพไม่ดีบ้านก็จะพังขาก็ปวดซาเล้งต้องซื้อลูกก็ต้องเลี้ยงเนี่ย
ถ้าได้หกหมื่น จะเอาไปทำอะไรอย่างแรกที่สำคัญที่สุด ค่ะ ก็ว่าจะเอาไปทำบ้านแล้วก็ ซื้อซาเล้ง ที่เหลือ เอาบ้านก่อน อืม
ลูกการศึกษา หลังคาซาเล้งแล้วเหลือให้ลูก
ก็ไม่ไกลเกินฝันคุณช้างหรอกครับเพราะว่าอีกแค่เพลงเดียว
เพลงนี้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้เพลงนี้เป็นเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
พี่ช้างยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยพร้อมที่จะแข่งหรือยัง

ถ้าพร้อมเราก็มาเริ่มการแข่งขันในวันนี้นะครับด้วยเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่ มาครับ
ได้ไหมคะ ขอตัวช่วยครับ เพราะตัวนี้มันแบบมันกลับไปกลับมา เอาช่วงท้ายเอาช่วงหัวมาใส่ท้ายอีก แล้วงงงงจนโมโหอะ แต่แต่ เอ่อรอวันเอ่ย วันที่รอคอยของแจ็คธนพลแต่ร้องประจำ แต่มันไม่จำ งงท่อน ค่ะเพลง อะไรคะพี่ช้าง ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับคุณช้างสถานการณ์
ของคุณช้างเนี่ยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะครับ

ใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งแผ่นป้ายแต่คุณช้างก็ยังมีสิทธิ์นะครับ
ถ้าไม่อยากจะเสี่ยงก็บอกผมว่าหยุด

แต่ถ้าอยากจะสู้ต่อเอาให้ได้หกหมื่น
ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น
ช้างต้องตึกตรองให้ดีนะว่าจะร้องได้ถูกต้องหมดไหม
เพราะว่าถ้าร้องผิดพี่จะเหลือครึ่งหนึ่งคือสองหมื่นนะ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
ซึ่งมีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณช้าง จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
พี่ช้างแผ่นนี้ชี้วัดแล้ว
เพลงนี้ก็ชี้วัดแล้วว่าจะอยู่จะไปเงินจะเหลือเท่าไหร่

งี้เป๊กมั่นใจว่าพี่ช้างเป็นคนดี
มั่นใจว่าพี่ช้างเป็นคนที่มีความกระตันอยู่ต่อคุณแม่
ไม่ใช่พี่ช้างนะเดินไปขอพรคุณแม่กับคุณแม่สักทีหนึ่ง

แม่พูดว่าไงตะกี้

เดินทางมาถึงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ถ้าไม่เก่งจริงนี่มาถึงตรงนี้ไม่ได้นะคะคุณแม่
วันนี้แม่ได้มาเห็นกับตาเลยว่าพี่ช้างเนี่ยไม่ธรรมดานะ
สุดยอดไหมยกนิ้วให้สักสองนิ้วได้ไหมเนี่ย